คุณผู้ชมครับได้เวลาในการเติมเต็มความทันสมัยให้กับคุณแล้ว
ในช่วงของดิจิทัลไลฟ์สไตล์นะครับ

จะมีเรื่องราวของเทคโนโลยีนวัตกรรม
โดยเฉพาะเรื่องของเทคโนโลยีการสื่อสาร
มาให้คุณผู้ชมได้อัปเดตกันนะครับ
เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมานี้เอง
ก็ถือว่าเป็นหนึ่งที่ทำให้โลกสื่อสารของเรานะครับ
เชื่อมต่อกันง่ายมากยิ่งขึ้น
แต่ว่าบางคนก็มองว่าเป็นดาบสองคมด้วยนะครับ
เรื่องราวเหล่านี้เรารวบรวมให้คุณผู้ชมได้ทราบข้อมูลกัน
รายงานพิเศษของคุณธิตาภาสิริพิพัฒน์

เหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นทั่วโลก
เกิดอุบัติเหตุตกลงในแม่น้ำฮัตสัน
พระสันตะปาปาฟรานซิสเสด็จเยือนคิวบา
และสหรัฐอเมริกาเป็นครั้งแรก
ลุกลามไปทั่วตะวันออกกลาง
และการปรากฏพระองค์ของพระธิดาองค์น้อย
เจ้าหญิงชาลอตแห่งราชวงศ์อังกฤษ

ที่เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างประวัติศาสตร์น่าสำคัญ
และปฏิวัติรูปแบบการสื่อสารของโลกอย่างสิ้นเชิง

ที่ใช้สื่อสารระหว่างกันเท่านั้น

ที่ทำให้ผู้ใช้ได้แบ่งปันเรื่องราว
คือปัจจัยที่ทำให้ผู้ใช้กว่า สามร้อยยี่สิบ ล้านคนทั่วโลก
และทวิตข้อความมากกว่า ห้า ล้านข้อความในแต่ละวัน
มีข้อความภาษาไทยถูกทวีตตลอดปี ห้าหก ทั้งสิ้น หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านทวีต
แบ่งเป็นการรีทวิต แปดร้อย ล้านครั้ง
เมนชั่น สี่ร้อยห้าสิบ ล้านครั้ง
ในจำนวนนี้เป็นการสนทนาตอบโต้กันถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านการสนทนา
ซึ่งช่วงเปิดเทอมหรือเดือนที่มีวันหยุดยาวหลายวัน
จะเป็นช่วงที่มีการทวิตต่อวันสูงที่สุดตก หก ล้านทวิตต่อวัน
ส่วนสถิติวันที่มีการทวิตสูงสุดของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก คือวันที่ หนึ่ง ธันวาคม
จากเหตุการณ์การชุมนุมของกลุ่มกปปส โดยมีข้อความที่ถูกทวิตทั้งหมด เจ็ดล้านห้าแสนครั้ง
นายมานัส ตรีระยาภิวัฒน์หนึ่งในผู้ใช้ทวิตเตอร์ตั้งแต่ยุคเริ่มต้น
มองว่าทวิตเตอร์ได้เปลี่ยนแปลงรูปแบบการสื่อสารในประเทศไทยอย่างสิ้นเชิง
และมีบทบาทสำคัญในช่วงที่ประเทศ
กำลังเผชิญกับวิกฤตทางการเมืองหรือภัยพิบัติ
ก่อนที่จะมี Twitter เนี่ยเมื่อมีอินเทอร์เน็ตเข้ามาเนี่ย
หลายคนอาจจะเสพข้อมูลข่าวสารจากเว็บข่าว
ก็คือต้องตรงเข้าไปยังเว็บข่าวต่างๆเนี่ย
เพื่อรับรู้ว่าข้อมูลเหตุการณ์ต่างๆเกิดอะไรขึ้น
แต่พอมี Twitter เนี่ยพอเข้ามาใน Twitter

แล้วก็ทราบถึงเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในมุมมองต่างๆด้วย
เพราะในส่วนของนักข่าวก็ใช้ Twitter เป็นเครื่องมือหนึ่งในการรายงานข่าว
ขณะเดียวกันเนี่ยประชาชนที่อยู่รอบๆเหตุการณ์ต่างๆ
ก็ใช้เป็นเครื่องมือในการรายงานข่าวต่างๆด้วย
โดยเฉพาะในช่วง ห้าหก ปีที่ผ่านมา
ในสังคมไทยเกิดเหตุการณ์ทางการเมืองวิกฤตเกิดขึ้นมากมาย
ทั้งในเรื่องของวิกฤตที่มีความขัดแย้งกันเกิดขึ้น
หรือแม้กระทั่งสถานการณ์วิกฤตในเรื่องของน้ำท่วม
Twitter เป็นเครื่องมือหนึ่งที่รายงานข้อมูลข่าวสาร
ให้กับประชาชนได้รับทราบอย่างรวดเร็ว
คณะบดีคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยหอการค้าระบุด้วยว่า
แม้ทวิตเตอร์จะทำให้คนทั่วโลกเข้าถึงข้อมูลข่าวสารได้ง่ายขึ้น
แต่ความสะดวกก็กลายเป็นช่องทางให้กับมิจฉาชีพ

เนื่องจากทวิตเตอร์ไม่มีนโยบายในการกลั่นกรองข้อมูลของคนทวีต
จึงทำให้ภาพเหตุการณ์ที่ไม่เหมาะสม
หรือภาพอนาจารย์ต่างถูกนำมาเผยแพร่ในสังคมนี้
ซึ่งเป็นความเสี่ยงต่อผู้ใช้งานที่เป็นเยาวชนที่ไม่เท่าทันสื่อ
เป็นโซเชียลมีเดียที่ได้รับความนิยมอยู่นะคะ
แต่ว่าอัตราการเพิ่มขึ้นของจำนวนผู้ใช้ที่ไม่มากนัก
เพราะนอกจากโซเชียลมีเดียอื่นๆ จะมาแย่งสัดส่วนแล้ว

ทิตาภาสิริพิพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน

แล้วก็คนก็สามารถเข้าไปแสดงความคิดความเห็นได้
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งชุมชนออนไลน์นะครับ